รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ป้าดำอยู่กันสี่คนที่บ้าน
ป้าดำมีอาชีพขายปลาต้องโกะน้ำเต้าหู้

มีงานที่ป้าดำจะต้องไปรับจ้าง
ก็คือถากย่าล้างจาน
ใครจ้างป้าดำไปทำอะไรป้าดำก็ไปหมด
เอาตังค์ต้องเลี้ยงหลาน

ป้าดำนี่ป่วยเป็นไขมันในเลือดสูง

บางวันหาเงินได้น้อย

ป้าดำก็ขออนุญาตพระพระท่านก็ให้

งนวลนวลชวนแม่
คนครั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงใสนุ่มอ่อน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ทั้งสองวันนะครับทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สู้กันมาหลายปีแล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเราก็หลายสิบน่าจะเป็นร้อยคนแล้วนะครับ
กฎิกายังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ
ร้องครบสิบเพลงรับไปเลยหนึ่งล้านบาท
นักสู้ของเราก็สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยค่ะ
ไม่หยุดไม่หย่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะยิ่งช่วยกันได้เยอะเท่าไหร่นะคะ
ยิ่งชื่นใจเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมแค่ดูก็เท่ากับช่วยแล้วค่ะคุณผู้ชมที่รัก
วันนี้ก็เช่นกันค่ะเป็นผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
ผู้หญิงก็มีหลายวัยนะคะมีทั้งวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่
ส่วนคนนี้เป็นวัยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะป้าชื่อพรทิพย์นามสกุลอนุรักษ์เงิน
ชื่อเล่นชื่อป้าดำ อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ป้าดำมีอาชีพขายปลาต้องโกน้ำเต้าหู้กาแฟโอนตินค่ะ
ปลาตังโกะของป้าดำกรอบนอกนุ่มในถ้าใครชิมแล้วจะติดใจค่ะ
เป็นสูตรของป้าดำเองเนี่ยภูมิใจมากและรักอาชีพนี้มากเลย
ขายตัวละบาทเดียวเองค่ะรายได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
ทุกวันนี้ป้าดำอยู่กันสี่คนที่บ้าน ก็มีป้าดำแล้วก็แฟนป้าดำแล้วก็หลานสองคน
ป้ามีพี่สาวอยู่หนึ่งคนชื่อพี่ชีพ เมื่อตะกอนนี้นะคะเขามีอาชีพรับจ้างฆ่าวัวค่ะ
แต่ก่อนทำทุกวันเลยค่ะเขาทำมาสามสิบกว่าปีค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
พี่ชีพเขาตื่นขึ้นมาเขาก็ร้องไห้โวยวายใหญ่เลย
เหมือนยังก็ว่ามันจะทำกูมันจะฆ่ากูอะไรเงี้ย

เขาบอกว่ามันจะมาเอาชีวิตกูมันจะมาชีวิต
ตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็เริ่มบ้าบ้องไปเลยค่ะ
สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่ะ

ลูกอีกคนนึงก็เป็นตับแข็งกินเหล้ามากก็ตาย

แล้วอีกคนนึงก็ผูกคอตายตายสองคนเลยค่ะตอนนี้
พี่ชีพตอนนี้ก็คือสติสตังค์ก็พูดตรงเลยนะคะ

หลานพี่ชีพป้าก็เลยต้องเลี้ยงให้สองคน
คนโตชื่อไมค์ค่ะอายุสิบสามปี
คนที่สองชื่อเจ้าเอิร์ธอายุแปดขวบค่ะ
กิจวัตรประจำวันของป้าป้าตื่นตั้งแต่ตีสาม
เพื่อมาจัดร้านขายปลาต้องโก
เริ่มขายตอนตีสี่ค่ะขายถึงเก้าโมงเช้า
หลังจากเก็บร้านแล้วมีงานที่ป้าดำจะต้องไปรับจ้าง
ก็คือถากย่าล้างจาน
ใครจ้างป้าดำไปทำอะไรป้าดำก็ไปหมด
เอาตังค์ต้องเลี้ยงหลาน คือตอนนี้ภาระหนัก
ป้าดำนี่ป่วยเป็นไขมันในเลือดสูงไตระยะแรก
คือเวลานอนประมาณเที่ยงคืนป้าดำสะดุ้ง
ตื่นมาโดยปริยายแล้วลุกขึ้นสะดุ้ง
เหมือนคนจะตาย อย่างเงี้ยเป็นอยู่บ่อย
ป้าดำคิดว่ามัจจุราชมาถึงป้าดำแล้ว
จะว่ากลัวไหมเป็นห่วงมากกว่าทุกวันนี้ปงแล้ว
ห่วงคนข้างหลังห่วงหลานสองคนค่ะ
ป้าดำแกเป็นคนสนุกสนานล่าเริงแล้วก็ขี้เล่น
แกจะเป็นคนที่ห่วงลูกห่วงหลานมากนะครับ
โดยเฉพาะว่าเด็กที่อยู่ด้วยสองคนเนี่ยที่ดูแลอยู่ด้วยนะครับ
ตัวแกเองก็ไม่สบายนะครับแต่ก็หยุดทำงานไม่ได้นะ
จะเป็นคนขยันนะครับถ้าไม่ป่วยล้มหมอนนอนเตียงจริง
แกก็จะต้องทำงานทุกวันนะครับ ก็กลัวว่าหลานจะไม่มีกินนะครับ
ก็จะต้องหารายได้มาจุนเจือลูกหลานเนี่ยนะครับ
ส่วนตัวลุงเองนี่ก็มีโรคประจำตัวอยู่นะครับเป็นเป็นโรคเกาต์นะครับ
มันก็จะมีอาการเจ็บปวดทุกวันนะครับ มันจะไม่หายขาดนะครับ
ก็ต้องกินยาไปตลอดนะครับมันถึงจะลดความเจ็บปวดลงได้
ทุกวันนี้ก็ห่วงหลานอยู่นะครับว่าใครจะดูแลเขาสองคนเนี่ย
เรื่องการกินอยู่เรื่องการเรียนด้วยนะครับก็ต้องพยายามดูแลกันนะครับ
ภาระเยอะมากตอนนี้ สำหรับตัวป้าดำถ้าจะคิดตัดหมดทุกอย่าง
ดำก็คงจะไม่ลำบากตัดไม่ลง
ก็เพราะว่าป้าดำรักลูกรักหลานบางวันหาเงินได้น้อย
ป้าดำก็เข้าไปที่วัดหลังจากพระฉันแล้ว
ป้าดำก็ขออนุญาตพระพระท่านก็ให้
อยากจะให้ตัวเองไม่เท่าไรอยากจะให้หลานอิ่ม
ยายเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับ คอยส่งผมเรียนครับ
ยายเป็นทุกอย่างของผมครับเป็นทั้งพ่อแม่แล้วก็ยายให้ผม
ยายเขาดีมากครับน่าสงสารครับ
ถ้าผมโตผมจะไม่ให้ยายลำบากอีกต่อไปครับ
ก็รู้สึกว่ามันคงเป็นกรรมที่ป้าดำทำไว้
เมื่อแต่อดีตชาติที่ป้าดำจะต้องมาชดใช้
ถึงได้ลำบากลำบลถึงขนาดนี้
วัดเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งสำหรับป้าดำ
นอกจากห่วงเรื่องหลานป้าดำก็ห่วงเรื่องบ้าน

ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีได้แล้วบ้านหลังเนี้ย
ป้าดำก็อยากจะได้เงินมาซ่อมแซม
เพื่อลูกหลานโตวันข้างหน้าไม่มีที่อยู่
ก็ยังจะได้มาอาศัยตรงนี้อยู่

ถึงป้าจะ เป็นคนไม่สมบูรณ์
ป้าก็รักน้องดำมากเพราะน้องดำเป็นคนดี
น้องดำช่วยเหลือ ลูกหลานทุกคนและส่งเสียให้หลานเรียนใครลำบากในวงศา

น้องดำไม่เคยทิ้งพี่เลย

แต่ก็น้องคนนี้ก็ยังรักพี่

ตายกันไปข้างหนึ่งแหละนะจะดูแล
เขาก็รักกันจริง รักกันจริงๆ
ไม่ใช่เรื่องเล่นรักกัน จริงๆ อ่ารักกันจริงๆ
ก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งซึ่ง

มีลูกมีหลานไม่มีการทิ้งกัน

ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง

รู้สึกอุ่นใจนะคะ อุ่นใจมีความเป็นครอบครัวสูงนะครับ

นักสู้ชีวิตของเราก็จะมาทำ

แต่ต้องภาคเพียรเพื่อหลานที่กำลังเรียน
พี่สาวที่สติไม่ดี

ครับ สวัสดีครับป้าดำ สวัสดีค่ะ

ลูกทุ่งสู้ชีวิตรายการที่ใครเขาก็รู้จักใครเขาก็ดูกันทั้งประเทศ

วันนี้มากับใครบ้างครับป้าดำ
มากับพี่ชีพแล้วก็สามีลุงเสก
ป้าชีพสามีนะครับลุงเสกแล้วก็หลานน้องปีใหม่สวัสดีครับ

ตอนเราเปิดรายการขึ้นมาคุณผู้ชมไม่ทราบเห็นหรือเปล่า
พี่ชีพลุกขึ้นเต้นสนุกสนานมากเลยนะฮะเต้นอยู่คนเดียวเลย

เป็นพี่สาวนี่รักป้าดำไหมคะ

รักจริงมาก ๆ เลยค่ะ
แล้วก็ เห็นน้องบิ๊กกี้เอ้ย

สวยมากๆเลย ขอบคุณค่ะ โอ้โหนี่นี่

น้องหนุ่ม สันติสุขใช่ไหมฮะ

มากเลยค่ะหล่อมากเลยค่ะ
หล่อมาก

คือเดิมทีนี่ก็คืออยู่ในบ้านเดียวกันมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว

จริงแล้วมีใครอีกบ้างไหมฮะในครอบครัวนี้เดิมที

คือป้าดำกับพี่ชีพนี่ก็คืออยู่ด้วยกันมาโตมาพร้อมกันอยู่ในหลังคาเดียวกันมาตลอดก็เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกเดิมที่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่ชีพมีอาชีพฆ่าวัวค่ะ

มันเป็น แล้วน้องดำบอกให้ทำบุญเยอะ
ครับ เป็นเป็นโรงหรือเปล่าหรือว่าทำเองเป็นโรงเชือดเลย
เขาเป็นคนสั่งการเองให้แขกเชื่อดสมัยก่อน
เขาเป็นคนสั่งให้แขกเชื่ออีกทีนึงก็ถือว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ
หน้าที่ของพี่ชีพคือต้องทำอะไรมั่งณตอนนั้น

ไอ้ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเอาไว้พรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือ

คัดเลือกว่าวันนี้ เป็นคนสั่งแต่ไม่ได้เป็นคนฆ่า ไม่เอาแล้ว

ดำเคยคุยกับพี่สาวไหมว่าอยากให้พี่สาวหยุดทำอาชีพนี้เคยคุยกันไหม
เคยค่ะเคยบอกว่ามันเป็นอาชีพบาปทำมานานแล้วก็ หยุดก่อนนะว่าให้ไปทำอาชีพอย่างอื่น
ทำไมอยู่ดีถึงเตือนพี่สาวว่าให้หยุด
ก็แบบว่าเขาฝันค่ะตอนที่นั้นเขาฝันว่ามีคนจะมาเอาชีวิตเขาอะไรแบบนี้
ก่อนที่พี่ชีพจะฝันป้าดำก็รู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้วกับอาชีพนี้

งั้นสมัยก่อนพี่ชีพเขาเป็นคนมีนิสัยยังไงคะป้าดำ
ก็เดิมแล้วเขาเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นพี่ที่ดีเนี่ยแหละแล้วเขาเป็นคนสวยด้วยนะ
ก่อนเนี่ยเขาสวยมากเลยแต่ตอนนี้เขาไม่

เขาเรียกว่าผิวน้ำผึ้งสวยเข้ม สวยคม
แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นคนแบบไหนเป็นนอกจากสวยคมแล้วเป็นไง
ก็เป็นพี่ที่ดีรับผิดชอบการงานดูแลอะไรแบบนี้

มีตังค์อะไรอย่างนี้เขาดีมากเลย ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นทำให้พี่ชีพมีจุดเปลี่ยนในชีวิต
เขานอนฝันไปค่ะนอนฝันแล้วก็ ร้องลั่นมาเลยร้อง

ก็ฝันว่ามีคนนุ่งจูกระเบนสีแดง ไม่ใส่เสื้อ ฮะ ครับ
สองคน เดินธมัดทแมง

ไม่ไป ในฝัน ก็พยายามดิ้นใหญ่
แต่นี้ นึกถึงน้องด้วย น้องเขาชอบตักบาตรทำบุญเยอะๆ
อีดำช่วยกูด้วยกูไม่ไป
แล้วพอเรียกร้องโหกเวกโวยวาย
ก็เขาก็หายไปน้องก็วิ่งมา

ว่า

หลังจากวันที่ตื่นจากฝันบุคลิกเปลี่ยนไป

แล้วพูดถูกโอ้โหเก่งมาก แล้ว ป้าชีพเนี่ย
แกเคยมีอาการแบบนี้มาก่อนไหมฝันเฝินอะไรแบบนี้

เคยพูดกับเขาว่าไปหาหมอไหมอะไรอย่างนี้
กูไม่ไปกูไม่ได้บ้าไม่ได้เป็นอะไร
ใช่เราไม่ได้บ้าเรามีบุคลิกเปลี่ยนไป

ตามความรู้สึกของป้าดำคิดว่าพี่ชีพเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขา
ก็ตามความรู้สึกของป้านะ
คงจะได้รับเวรรับกรรมอะไรประมาณที่ฆ่าวัวมาอะไรประมาณนี้
พี่ชีพทุกวันนี้กลัวไหมเวลานอนกลัวฝันอีกไหม

ถ้าเห็นน้องเป๊กกี้แล้วน้องสันติสุข

แล้วก่อนมาเจอกันล่ะยังมีความกลัวอยู่ไหม
ก็กลัวมั่งเป็นบางครั้ง
แต่ว่าเขาดูพี่ชีพดูมีความสุขนะ
ก็น้องเขาบอกเขาสอนอยู่เรื่อย

ไม่ต้องกลัว ทำบุญบ่อยๆ
แล้วก็ให้หัดร้องเพลง

จะได้มีความสุขในด้านครอบครัว

น้องรักเองชีพ

ขอให้ร้องเพลงให้เก่งแล้วก็สนุก
ให้ทำเหมือนเขาว่าเขาคนขี้สนุก

เหมือนจะไปด่าคนเขาโดยไม่มีเหตุผล

ก็พยายามพูดแบบเขาพูดนั่นแหละ

เดี๋ยวเผื่อได้ไปลองทำงาน

ตอนที่ลูกเสียบุคลิกเปลี่ยนไปหรือยัง?

ด้วยหลายเรื่องประเดประดัง

ก็พูดคุยรู้เรื่องมีความสุข

แล้วจะรู้ว่าประชีพไม่ปกติ

เฮ้ยนี่มึงจะไปร้องได้ให้ล้านวันในเนี่ย
น้องดำเนี่ยก็ทำเพื่อพี่ชีพมาโดยตลอดอยู่แล้วยิ่งตอนนี้ด้วยเลี้ยงหลาน
ให้ด้วยเลี้ยงพี่ชีพด้วยดูแลคนในครอบครัวหมดเลยวันนี้
เหมือนกันจะมาแข่งเพื่อจะเอาตังค์ไปดูแลพี่ชีพดูแลหลานเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
เขาจะแข่งเกมพี่ชีพอยากบอกอะไรน้องดำบ้าง

วันนี้นี่น้องสาวมาออก

เป๊กอยากจะขอชื่นชมป้าดำนะ

สุขภาพเราก็ไม่ใช่ว่าจะดีด้วงด้วยอายุเราก็เยอะแล้ว
หลานเราก็ต้องเลี้ยงพี่สาวเราก็ต้องประคับประคองจิตใจเขาให้มั่นคง
ก็ขอชื่นชมในความในความทุ่มเท ให้กับครอบครัวนะป้านะ
ขอให้ป้าได้เงินตามเป้าที่ป้าตั้งใจไว้
ขอให้ความดีที่ป้าสะสมมาทั้งหมดช่วยกันประคับประคองป้า

นะครับ นะครับเราก็
ทราบเรื่องราวกันไปพอสมควรแล้วนะครับ

เดี๋ยวเราก็จะได้คุยกันต่อไปเรื่อยนะครับ

มารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

แสนบาทร้องทั้งหมดเจ็ดเพลง

เห็นบอกว่าอายุต้องเจ็ดสิบแปดสิบปีนะครับ

เพราะว่ามันเป็นบ้านพ่อบ้านแม่เราอย่างนี้
ถ้าเรามีบ้านใหม่ไปเราก็จะทำหลังคาแล้ว

นะฮะเจ็ดเพลงกับสามตัวช่วย
เราก็มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ

เพลงที่หนึ่งนะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่หนึ่งมาครับ
เห็นหน้ามีความสงสัยอยู่
พอทราบไหมครับอินโทรเพลงเมื่อสักครู่นี้

ก็ตรงที่มันเป็นเพลงแรก
ที่จะไม่มีเงินทุนสะสมอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดร้องผิดตั้งแต่เพลงแรกเนี่ย

จากรายการของเราเลยนะครับ

สำหรับเพลงแรกนี้นะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้

หรือว่าเราวางแผนมาแล้วว่าเราต้องร้องถึงเจ็ด
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บตัวช่วยเอาไว้

เพราะฉะนั้นห้ามผิดเลยนะครับ

น้องดำน้องดำสู้น้องดำร้องได้อยู่แล้ว

นอกจากพี่สาวสุดที่รักแล้ววันนี้ก็มีสามีด้วย

ให้กำลังใจภรรยาหน่อยฮะลุงเสก ครับก็สู้ๆมั่นใจว่าทำได้ครับ อ่า ปีใหม่ ยายสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ นี่ยายสู้ๆเป็นกำลังใจนะ นะครับ
ทุกคนให้กำลังใจป้าดำอย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้จบเพลงนี้ไปได้ด้วยคำเฉลยว่า

สวัสดีครับ
มาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แสงนวลนวลชวนเมฆมนครั้งใคร ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน
นี่หรือเขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน
ลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงและรูมากแห่ง
เพิดเพลินเพ้อจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง
โรงแรม กลายเป็น แมงเม่าโง่เง่าทั่วไป
พี่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม
แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวชาแจ่ม
ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย
ลบหาย ฉันนอนคอยคอยเขาก็ไม่มา
นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย
เจอแสงนวลอ่อนนี่อ่อนชักอาย
ลาแล้วกรุงเทพใจร้าย
อยู่ก็อายแสง นีออน